ป่าไปทำหน้าที่ลาดตระเวนในผืนป่าปรากฏว่าช็อกแล้วหมดสติถึงสองครั้งนะฮะ
ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ด้วยไปดูเหตุการณ์ครับ
ทำท่าแบบนี้ปั๊มหัวใจครับ
เพราะว่าคือผู้ป่วยเนี่ยช็อกและหมดสติครับ
เป็นนาทีชีวิตครับเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่าภูดินน้อย
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าพนมดงรักนะครับ
ในพื้นที่ศรีสะเกดเนี่ยกำลังเร่งช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ที่ออกลาดตระเวนร่วมกัน

หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าพนมดงรักศรีสะเกษบอกว่า
กุมภาเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยพิทักษ์ป่าภูดินน้อย
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าพนมดงรักหกนายเข้าไปลาดตระเวน
แล้วพอ สิบ กุมภาพันธ์ขณะที่ลาดตระเวนไปถึงบริเวณป่าด้านทิศใต้บ้านซัมเมงครับอำเภอกัน
นรดิตอายุ สี่สิบสาม จู่ๆคือช็อก ช็อกเสร็จแล้วหมดสติฮะแล้วตัวเกร็งเลยอะ เจ้าหน้าที่ที่ออกลาดตระเวนด้วยกันก็เลยต้องช่วยกันปฐมพยาบาล สองครั้งนะครับที่มีอาการแบบนี้ คือตอนแรกเนี่ยลาดตระเวนอยู่แล้วช็อก อ๋อ ค่ะ
หลังจากนั้นพอปั๊มหัวใจทำทุกอย่างพอเขามีสติกลับคืนมา
ระหว่างรอรถพยาบาลมารับช็อกอีกรอบหนึ่งอีกฮะ
นี่ก็ต้องช่วยกันสองครั้งสองคราวแบบนี้
ล่าสุดครับ ปลอดภัยแล้ว โล่งอกหน่อยนะฮะ ค่ะ
สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากเส้นเลือดอุดตัน
เนื่องจากว่าคือนายอดีศักดิ์รูปร่างจะค่อนข้างอ้วนท้วมนิดนึง
ตอนนี้ก็อยู่ในการดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิด
แล้วก็เดี๋ยวต้องรอตรวจวินิจฉัยสาเหตุที่แท้จริงนะครับ
และทางหน่วยงานก็ได้มีการมอบของมอบเงินช่วยเหลือในเบื้องต้น
เป็นขวัญและกำลังใจให้กับคนทำงานนะฮะ
แข็งแรงหายไวนะครับทุกคนต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะ
ใช่ค่ะพยายามตรวจสุขภาพด้วยนะคะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้น่า